รวมทั้งซ่อมแซมรางรถไฟนะครับที่เสียหายจากเหตุ

และบาดเจ็บสามสิบหกคนครับ
ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็สามารถเปิดให้รถไฟ

ล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณดารินหอวัฒนกุล
รายงานสดมาจากจังหวัดเพชรชบุรีจากจุดเกิดเหตุครับ

แห่งประเทศไทยก็ได้มีการประชุมร่วมกัน

ในการซ่อมแซมเส้นทางรถไฟ

เมื่อวานนี้นะคะซึ่งขณะนี้การซ่อมแซม
ก็แล้วเสร็จไปกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วค่ะ

สามารถกลับมาวิ่งผ่านบริเวณทางตัดรถไฟ
ถนนเพชรบุรีหาดเจ้าสำราน

รถบรรทุกวัวพุ่งฝ่าแผงกั้นทางรถไฟ

สายสองห้าห้าธนบุรีหลังสวน
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บ สามสิบหก คน

โดยใช้เวลาในการซ่อมแซมนาน แปด ชั่วโมง

โดยในเวลา สิบเก้า นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะ

สถานีรถไฟเพชรบุรี มุ่งหน้าล่องใต้
ผ่านบริเวณทางตัดรถไฟที่เกิดเหตุ

สำหรับในส่วนของการซ่อมแซมขณะนี้

คือฝ่ายโยธาธิการจะเก็บรายละเอียดเส้นทาง
รถไฟจุดที่เสียหายระยะทาง

ซึ่งเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะคือการอัดหินค่ะบริเวณที่รางรถไฟจุดเสียหายแล้วก็นำหมอนรถไฟ
คอนกรีตเข้ามาเปลี่ยน หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการเปลี่ยนเป็นหมอนไม้ชั่วคราวค่ะ ขณะที่ในส่วนของฝ่ายช่างกลก็จะมีการวางแผนกู้โบกี้
ระหว่างรอรถปั้นจันทร์เข้ามายกตัวรถ
โบกี้ที่เคลื่อนย้ายจากรางเมื่อวานนี้นะคะ
เพื่อนำออกไปซ่อมที่โรงงานซ่อมบำรุงมักกะสัน

โดยมีข้อจำกัดที่ถือเป็นอุปสรรคในการทำงานค่ะ

เนื่องจากจะมีขบวนรถไฟวิ่งผ่านตามช่วงเวลา
เจ้าหน้าที่คาดว่าหลังสิบนาฬิกาวันนี้
จะสามารถทำงานได้เต็มที่มากขึ้นค่ะ
สำหรับที่จุดตัดซุ้มหาดเจ้านะคะ
แต่ละวันจะมีรถไฟวิ่งผ่านบริเวณตรงจุดนี้

ซึ่งไม่รวมถึงขบวนรถพิเศษค่ะ

การทำงานเนี่ยถ้าหากว่ามีรถไฟผ่านเข้ามา

แล้วก็การเดินทางของประชาชนค่ะ
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี

ครับก็เป็นล่าสุดจากพื้นที่
จากคุณดารินก็สามารถเปิดให้รถไฟผ่านได้

โทรไป หนึ่งหกเก้าศูนย์ ครับสายด่วนของการรถไฟ